คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อนะคะตั้งแต่ช่วงต้นของรายการ
เราก็ได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
สองใบสิบสองล้านที่สกลนครนะคะเราได้คุยทั้งทางป้าภัย
ผู้ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ซื้อกับพี่รัฐแม่ค้าขายลอตเตอรี่
แต่เป็นการซื้อในลักษณะที่จองเอาไว้แล้วก็ยังไม่ได้จ่ายสตางค์
ซื้อกันเอาไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ แต่ว่าป้าภัยเนี่ยติดต่อไปที่พี่รัฐ ครับ
คนขายลอตเตอรี่ในวันที่สี่มีนาคมบอกว่าลอตเตอรี่ของเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
สองใบสิบสองล้านครับแต่พี่รัฐบอกว่าเอ้าก็ยังไม่ได้จ่ายสตังค์นี่
ก่อนออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลก็พยายามจะขายให้มันหมด
ขายไปแล้วลอตเตอรี่นั้นน่ะแล้วขายให้ใครก็ไม่รู้ถูกต้อง
ตอนนี้มีคนไปขึ้นเงินหรือยังก็ไม่รู้ โอ้โหวันนี้เราส่งคุณวิมลวันธรรมภักดี
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะก็พยายามไปหาพยานอืม
ว่ามีใครรู้เห็นไหมช่วงจังหวะที่ป้าภัยซื้อลอตเตอรี่กับพี่รัฐอยู่นะคะ
แล้วก็จังหวะที่พยายามจะไปคุยกับพยานพี่รัฐแม่ค้าขายลอตเตอรี่
โทรศัพท์มาขอเคลียร์เรื่องนี้กับป้าภัยเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
พี่มั่นใจเพราะว่าเลขตัวนี้พี่เคยตามหาซื้อห้าสาม
แล้วพี่ก็พูดเล่นกับน้องกลุ่มนางนางลำของพี่ประจำว่า

แต่วันนั้นพี่ไปเห็นแปดสามห้าห้าสามแปด
พี่ก็ยังว่ากับรัฐอยู่ดีว่าเออเลขตัวนี้มันแปลกเนอะ
แล้วก็ยังพูดกับน้องนางลำว่า
เลขตัวนี้แปลกนี่มันชอบออกรางวัลที่หนึ่ง
เอาพี่ก็ยังเว้ากับน้องนางลำ
ก็ได้ยินกันทุกคนอยู่ในวัดธาตุนารายณ์นะนาง
ด้วยความที่ว่าหนึ่ง
พี่ก็รู้ว่ารัฐขายเป็นแบบนี้ตลอด
ถ้ามีคนจองแล้วเขียนชื่อแล้ว

เปล่าแล้วเงินก็ไม่จ่ายแล้วก็มารับลอตเตอรี่ไปถูกรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นอย่างนั้นเหรอ พี่มันคิดได้

นี่เป็นช่วงจังหวะที่พี่รัฐแม่ค้าขายลอตเตอรี่โทรศัพท์เข้ามา
เพื่อเคลียร์เรื่องลอตเตอรี่กับทางป้าภัยที่อ้างว่าซื้อกับพี่รัฐน่ะนะคะ
ภัยก็เลยพาคุณวิมนต์วันไปดูไปดูจุดที่ซื้อลอตเตอรี่กับพี่รัฐ
นี่ค่ะที่พระธาตุนารายเจงเวงนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมาสาบานกันตรงนี้เลยไหม
เมื่อสักครู่นี้ที่เราสองคนได้คุยกับป้าภัยกับพี่รัฐเขาบอกว่า
งั้นเดี๋ยวไปสาบานพร้อมกันสิบสามมีนาคมช่วงเช้าเช้าเก้าโมงอะไรอย่างนี้นะ

ใช่ค่ะช่วงจังหวะที่พาทีมข่าวของเราไปดูค่ะ
แล้วป้าภัยก็เลยบอกว่านี่ไงตรงเนี้ยมา

ถ้าคุณมั่นใจแน่ใจบริสุทธิ์ใจจริง
ว่าคุณไม่ได้เก็บลอตเตอรี่นั้นไว้

สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือองค์พระธาตุนารายณ์เจงเวง ค่ะ
ซื้อเราก็ซื้อขายกันอยู่ตรงนี้ตรงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ

ถ้าไม่ได้เก็บ อืม ถ้าไม่ได้เก็บไว้ ใช่ไหมคะ

โดยที่ให้ พระเพิ่นมาเป็นพยานให้ก็ได้มาเป็นผู้ทำพิธีให้ก็ได้
คำถามคือแล้วป้าภัยมีพยานไหมล่ะ
มีใครพอจะเป็นพยานให้ป้าภัยได้ไหมว่าซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจากแผงของพี่รัฐจริงเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็ไปเจอคนที่บอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ช่วงที่มีการซื้อขายลอตเตอรี่กันนะคะ
เดี๋ยวให้พยานแต่ละคนได้เล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
พอแกหยิบขึ้นมามันมีสองใบสุดท้ายที่เหลืออยู่สามแปดห้าสามแปด
แกก็บอกนี่ รางวัลใหญ่โอ้ขนลุก รางวัลใหญ่อยู่กับอีเอ้ยนี่ละ
แกก็เอาเฮงเฮงเฮงหมานเด้ออีน้องหมานหมาน
เดี๋ยวอีเอ้ยถึงรางวัลที่หนึ่งอีเอ้ยสิเลี้ยง

ก็นั่งอยู่กับแม่ครูสี่ห้าคน
เสร็จแล้วแกก็คงจะนึกขึ้นมาได้ว่า
เขาต้องเซ็นสลักซื้อข้างหลังลอตเตอรี่นะ
ก็ยืมยืมปากกาคนนี้ก็ถามยายโนะ
เจ้ามีปากกาบอกพี่ไพ่เรายืมแล้วสิเส้น
โอ้มื้อนี้บ่ได้เอามายายนกก็ว่าอย่างนี้
เสร็จแล้วคนขายลอตเตอรี่แกก็บอกว่า
เออในกระเป๋าคอยมีอยู่แกก็ควักออกมา
แล้วพี่ภัยแกก็เซ็นชื่อแก
ก็เห็นตอนเซ็นตอนเซ็นชื่อนะ
อืม ค่ะแล้วก็ส่งให้กับ
ส่งคืนเขาไปเพราะว่าแกไม่ได้จ่ายตังค์

นัดว่าพรุ่งนี้นัดว่าพรุ่งนี้มาเด้อ

อืมเดี๋ยวจะเอาตังค์มาให้ จ้ะ

แต่ว่าคนขายลอตเตอรี่ก็มาถามหาแกจริง
วันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นที่แกนัดน่ะ
วันต่อไปวันที่สามแกก็ไม่ได้มาอีก

นางรำอีกคนนึงอยู่กันทิพย์ค่ะ นี่พระนี่การการห้าสิชื่อเลขเนี่ยแล้ว
อันคำทึกละเลี้ยงเดียวตัวเองก็เลยเซลไปแบบนี้นะก็เลยเท่านั้นล่ะ
พูดหยอกล้อกันนะ ว่าเออมันเหมือนกันเนอะ
ข้างหน้ากับข้างหลังมันเหมือนกันค่ะอ่าแต่เราก็จำไม่ได้หรอกว่าเลขตัวนั้นเป็นคืออะไร
ค่ะ พี่ภัยเนี่ยได้เซ็นชื่อข้างหลังของสลากจริง ค่ะ อ่า จริงค่ะ เออแก
ก็เป็นคนหาปากกาให้
พยานปากนี้นะคะเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอาไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่านางรัฐแม่ค้าขายลอตเตอรี่อะค่ะครับ
มีแผนที่จะจ้างรถตู้ไปกรุงเทพในวันที่สองมีนาคม
แต่สุดท้ายไม่ไป อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมาก่อนหรือไม่
ก็ได้มีการสอบถามนางรัฐแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ก็ได้รับคำยืนยันจากปากเลยว่าไม่ได้เก็บลอตเตอรี่สองใบนั้นไว้จริง
อืมขายไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าขายให้ใคร
ก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเสนอเป็นคนกลางนะนัดคืนลอตเตอรี่ให้กับเจ้าของ
ถ้านางรัฐจะเอาไปคืนจริงเนี่ยเอาของเขาไปเนี่ย
ก็ไปคืนกันซะจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน
แต่ก็ได้รับคำยืนยันจากนางรัฐหรือพี่รัฐแม่ค้านะคะ
บอกว่าไม่ได้เก็บลอตเตอรี่เอาไว้จริงไม่ได้เก็บเอาไว้
ส่วนที่เตรียมจ้างรถไปกรุงเทพเนี่ยคือจะไปซื้อลอตเตอรี่ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพราะว่าลอตเตอรี่ที่สกลนครมันแพงแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไป
แม่พร้อมตกลงเพราะแม่บริสุทธิ์ใจแม่ไม่ได้กักไม่ได้เก็บของเขาไว้
จริงแม่ขายของเขาไปเพราะว่าแม่ไม่รู้ว่าอันนั้นมันถูกรางวัลที่หนึ่งไหม
มันมีหมายเลขตัวนั้นจริงไหมรหัสเล่มจริงไหมชุดที่เท่าไหร่

อยากจะฝากสักหน่อยไหมคะสำหรับคนที่ซื้อล็อตไป

อยากจะฝากคนที่ซื้อลอตเตอรี่ไปว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจริงไหม
ให้ออกมาแสดงตัวว่ามันจะได้จบกันสักที
เรื่องที่มีข่าวว่าพี่น่ะเก็บกัก ลอตเตอรี่ของพี่ไผ่มณีไว้เนี่ย
มันจะได้ไม่มีเรื่องมีราวจะได้อยู่กันแบบสงบสุขจะสงสารพี่บ้าง
พี่เป็นคนแม่ค้าจะต้องทำมาหากินจะต้องมาเสียเวลาเพราะเรื่องแค่นี้
โดยที่ตัวเองเออไม่ได้ขายของเลยไม่สงสารเหรอลูกก็ไม่มีสามีก็ไม่มี
หาเลี้ยงตัวเองค่ะ อยากขอความ
อยากขอความเห็นใจของคนที่ซื้อ

พี่ดูดูแล้วถ้าเผื่อเธอเอาไปแล้ว

เอาพี่จะประสานให้คุยกันดีไหม

พี่บทเรียนจากครูอะไรอะ ปีชา
ถ้าหนูเอานะ มันจะเขาจะดูบัญชีดูอะไรได้ที่ไปที่มาของเงินแบบนี้นะ
มันจะยุ่ง อันนี้พี่ก็สมมุติว่านะ
ไม่ได้ไม่ได้ปากกรรมว่าหนูเอาหรอกแต่ว่าพี่เราคุยกันเพราะเรารู้จักกันมาก่อน
พี่ว่าได้ยินข่าวว่า มีชื่อข้างหลังแต่ว่า สลากอยู่ที่ใคร
เพราะคนนั้นก็ไปขึ้นเงินได้จริงไหมรัฐ ก็ถามเขา
หนูก็ได้ยินอย่างนั้นแหละนะ แต่ว่าต้องไปขึ้นที่กรุงเทพอย่างเดียวนะ
พี่เคยอ่านในยูทูปไม่ขึ้นยี่ปั๊วตรงนี้ก็ได้มันบอกนะ
แล้วก็มีว่าเดี๋ยวพี่ถามเธออีกหน่อยเมื่อวานนี้พี่ไปตลาด
เขาบอกว่าเธอไปชวนใครไปกรุงเทพ
ในรัฐไปกรุงเทพจริงหรือเปล่า หนูไม่ได้ไปหนูชวนจริงแต่ว่าหนูจะไปซื้อสลากที่กรุงเทพ นี่ก็คือทั้งเสียงพยานแล้วก็เสียงของพี่รัฐนางรัตนาคนนี้ก็คือแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะ
ทีนี้เรื่องทางคดีค่ะป้าภัยหรือนางไพมณีไปพบตำรวจสพเมืองสกลนครนะคะ
ตำรวจบอกว่าได้มีการทำหนังสือไปถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพื่อให้มีการอายัดลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าวเอาไว้ก่อน
ถ้าหากว่ามีใครนำไปขึ้นเงินค่ะ
ซึ่งวันนี้ตำรวจก็ประสานนางรัตนาหรือว่าพี่รัฐแม่ค้า
ขายลอตเตอรี่เข้าให้ปากคำบ่ายสองโมง
แต่ว่านางรัตนาบอกว่าไม่สะดวกนะคะ

แต่กลับไปหาอายการท่านหนึ่งเพื่อขอคำปรึกษาทางกฎหมาย
เตรียมดำเนินคดีกับป้าภัยความผิดฐานหมินประมาท
ไปกล่าวหาว่ายักยอกลอตเตอรี่
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อนะคะ

ทางรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ของเราอะนะคะคือพี่รัฐเองเนี่ยเขาก็เริ่มขายลอตเตอรี่
ก็มาหลายปีแล้วนะคะแต่เราก็ได้ข้อมูลมาว่าเขาก็ขายในลักษณะที่ว่า
บางคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินสด อืม แบบเซ็นเอาไว้ก่อนนะคะ
แล้วค่อยมาจ่ายทีหลังครับก็นู่นน่ะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
นี่นะคะก็ขายลอตเตอรี่กับยี่ปั๊วชื่อเจ๊น้องก็ได้รับความไว้วางใจแหละ
ใครมาซื้อก็เซ็นเอาไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยเอาเงินไปจ่ายทีหลังลักษณะประมาณนี้ค่ะ
คือถ้าเป็นไปตามที่พี่รัฐบอกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใบนั้นที่ป้าภัยแกบอกแกก็เซ็นเอาไว้แล้วเนี่ย
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะมีคนเอาไปขึ้นรางวัลหรือยังนะฮะแต่ถ้าถามยี่ปั๊วที่พี่รัฐเขาไปรับลอตเตอรี่มาขายอีกทีนึงเนี่ย
เขาจะรู้ต้นคั่วของเขาว่าเอ๊ะแต่ละงวดแต่ละงวดเนี่ย
เขามีรางวัลมีเลขไหนบ้างอย่างหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมา
รางวัลที่หนึ่งแปดสามห้าห้าสามแปดเนี่ยนี่ฮะนี่คือภาพที่พี่รัฐเนี่ย
คุยกับคุณวิมลวันแล้วบอกว่าโทรไปถามยี่ปั๊วของพี่ก็ได้อืม
ว่างวดนี้หนึ่งมีนาคมเนี่ยที่พี่รัฐรับมาขายเนี่ยมีถูกรางวัลที่หนึ่งไหม
ท่านลองฟังนะฮะ ไม่ได้ลงนอกจากเราจะไปส่งก่อนเราถึงจะลง
เพราะว่าเขายังไม่ได้รับของค่ะต้องรับของเสร็จแล้วก็ลงชื่อ
ถ้าเขาจะเอาเงินสดเราก็ไม่ได้ลงชื่อ ค่ะ
ถ้าเขาซื้อเงินผ่อนเงินเซ็นเรา มีไหมใบที่คุณซื้อ
แล้วทีนี้คุณซื้อของของเขานะคุณจ่ายตังค์เขาหรือเปล่า
หมายถึงว่าพี่น้องเนี่ยเขาเป็นคนเป็นต้นคั่วของเรา
พวกที่คนส่งลอตเตอรี่ค่ะ อ๋อแล้วแล้วแล้วในในส่วนของคุณน้องเนี่ย
มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งไหมคะ ไม่มีค่ะไม่มี
ท่านผู้ชมครับทีนี้ไปหา commentator กันดีกว่า ค่ะ
ผู้มีความเชี่ยวชาญ กูรูด้านลอตเตอรี่นะครับ
เป็นใครไม่ได้นะฮะเจ๊เกียวกับเจ๊บ้าบินท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ
เจ๊เกียวเจ๊บ้าบินแห่งตลาดเรสซิตี้ที่กาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นพยานในฝ่ายของครูปรีชา ครูปรีชากับหมวดจรูนหวยสามสิบล้านนะครับ
เราเอาเรื่องกรณีของป้าภัยกับพี่รัฐเนี่ยที่สกลนครเนี่ยไปถามนะ
เจ๊เกียวเนี่ยเอาเจ๊เกียวก่อนนะฮะเจ๊เกียวบอกว่า
ปกติแล้วเนี่ยมันมีกฎสำหรับลูกค้าเอาไว้นะฮะว่าทุกคนสามารถจองเอาไว้ก่อนได้นะ
ลอตเตอรี่เนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแต่ต้องเข้ามาเคลียร์เงิน
แล้วมารับสลากก่อนวันสลากออก สองถึงสาม วันนะ
หากไม่เข้ามารับสลากแม่ค้าเขาก็จะเอาไปขายให้คนอื่นต่อนะ
ค่ะ แล้วยิ่งคนที่เซ็นชื่อกำกับโดยไม่จ่ายเงินแบบนี้
ถ้าจะมีเนี่ยมันต้องเป็นแบบลูกค้าพิเศษที่ไว้ใจกันเท่านั้นจริง
ไม่อย่างนั้นมันเสี่ยงมากที่แม่ค้าลอตเตอรี่จะเอามาถือไว้กับมือนะ
เพราะว่าการเซ็นกำกับเอาไว้แปลว่าสลากใบนี้ไม่สามารถนำไปขายต่อได้อีกแล้ว
ยิ่งหากเป็นสลากที่ถูกรางวัลอันนี้มุมเจ๊เกียวนะ
เจ๊เกียวเขาบอกว่าเท่าที่เขาเขารู้เนี่ยคือ เซ็นไว้แล้วเนี่ย
ใครก็เอาไปขึ้นเงินไม่ได้ต้องเป็นคนที่เซ็นเอาไปขึ้นเท่านั้น

มันเป็นไปไม่ได้หรอกในในฐานะที่เจ๊เกียวเป็นแม่ค้าทั้งชีวิตอะ
ว่างั้นเถอะนะเราต้องเก็บไว้ให้เขาถึงของจะเน่าจะบูดอะไรก็คือ
เก็บเป็นหลักฐานเลยเลยอย่างนั้นเนี่ยสมมุติว่าเขามางวดหน้าเนี่ย
ของเนี่ยอย่างชุดที่เมื่อกี้คุณเห็นนะนะเขามารับลอตเตอรี่เขางวดหน้า
ตัวเขาไม่ได้มาเขาติดภารกิจแต่เราถ่ายรูปส่งแล้ว
แล้วก็เก็บให้รู้ว่าเนี่ยฉันเก็บไว้ให้คุณเจ๊ยังไม่ได้ตรวจเลย
คุณจะให้เจ๊ตรวจแล้วคุณตรวจเองก็แล้วแต่ ขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าคนที่จะขึ้นได้คือ
ผู้ที่รับขึ้นรางวัลที่กองสลากนะคะหมายถึงอย่างเจ๊เนี่ยรับขึ้นเนี่ย
ทั่วไปไม่ได้เพราะคนที่รับขึ้นรางวัลจริงจริง
เขาต้องไปทำเรื่องที่กองสลากว่าคุณเป็นผู้รับขึ้นรางวัล
จะเป็นในกอในขอนางกอนางขอเนี่ย
สามารถที่จะขึ้นกับคุณได้คุณสามารถที่จะเบิกตังค์ได้
เพราะคุณคือผู้รับขึ้นแต่ถ้าเจ๊เกียวเหมือนลูกค้าทั่วไปเขาเขียนชื่อแล้ว
เนี่ยขึ้นไม่ได้ต้องเป็นเจ้าตัวที่เขียนมอบอำนาจให้
มันมันเป็นได้ยากอะมันเป็นได้ยากที่ว่าอ่า
ถูกหวยแล้วฝากคนอื่นเนี่ยเพราะเพราะที่เห็นทั่วไปนะ
คนไทยส่วนใหญ่ถูกหวยสองตัวก็ดีใจแล้วไม่ค่อยเก็บ
แต่ที่เราตรวจสอบกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็ทนายเกิดผลแก้วเกิดก็บอกนะฮะคือใครก็เอาไปขึ้นได้ต่อให้มีลายเซ็น
ใช่ไหมถ้าคิดว่าคุณเป็นเจ้าของที่แท้จริงแล้วมีคนเอาของคุณไปขึ้นแล้วเซ็นไว้แล้ว

ส่วนเจ๊บ้าบินนะครับเจ๊บ้าบินมองว่ากรณีนี้ผิดทั้งคู่นะครับ
เพราะลูกค้าเนี่ยหากไม่มั่นใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย
ก็ไม่ควรไปทำแบบนี้กับแม่ค้านะ
แบบซื้อแล้วเซ็นไว้ก่อนแต่ไม่จ่ายเงินสักที
เพราะแม่ค้าทุกคนก็อยากได้เงินไปหมุน
สำหรับการเอาไปจองสลากงวดหน้า
กลับกันแม่ค้าก็เหมือนกันถ้ามีการเซ็นชื่อไว้แล้ว

เพราะแม่ค้าสลากจะรู้ดีว่าการมีชื่อสลักข้างหลังเนี่ย
มันไม่สามารถเปลี่ยนมือเจ้าของได้
หรือเวลาถ้าบัตรประชาชนไม่ตรงกับชื่อที่สลากเนี่ย
สำนักงานสลากเขาอาจจะไม่ขึ้นเงินรางวัลให้หรือเปล่า

เรื่องนี้ทุกฝ่ายควรหันหน้ามาคุยกันนะเจ๊บ้าบินบอกนะครับ
ว่าสุดท้ายสลากสิบสองล้านบาทนั้นเนี่ย

หรือไม่ก็ให้สำนักงานสลากช่วยตรวจสอบไปเลยว่า
ตกลงแล้วมีการเอามาขึ้นเงินรางวัลกันหรือยัง
ถ้าอย่างเราเนี่ยเราจะต้องเก็บไว้เนี่ยเซ็นชื่อไว้มันเป็นสัญญาสัญญาวาจา เนี่ยเซ็นชื่อไว้ คุณต้องจ่ายตังค์จะถูกหรือไม่ถูกคุณต้องจ่ายตังค์ แต่กรณีที่ถูกอย่างนี้แล้วมันก็ คิดยาก เป็นรางวัลที่ใหญ่แล้วอะมันมันกลายเป็นเรื่อง ตรงนี้คนที่เอาไปขึ้นจะขึ้นเงินได้หรือเปล่า
เพราะมันต้องมีบัตรประชาชนคนที่เซ็นชื่อด้านหลัง
เราไม่รู้นะว่าเขาสนิทกันหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่สนิทเขาก็จะไม่เก็บหรอก
วันหวยออกเนี่ยคุณจะจองไว้เราก็ต้องเอาขึ้นมาเพราะคุณไม่มารับ
จากคุณจะโทรมากำชับว่าฉันเอานะเก็บไว้ให้ฉันด้วย
อันนี้อันนี้มันต้องคุยกันด้วยกฎหมายแล้วแหละ
คุณผู้ชมคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะเรื่องนี้เนี่ยความจริงก็คือความจริงค่ะ

ใช่ค่ะคือเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้คุยกับทางทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย

ทั้งคู่เขาพูดเองว่าสุดท้ายความจริงก็คือความจริง
แต่ประโยคนี้เนี่ยโอ้โหมันก็ต้องย้อนไปถามครูปรีชาเนอะ
โอ้โหนี่ต้นฉบับ ลอตเตอรี่สามสิบล้านกัน
ญจนบุรีนะคะต้นฉบับของประโยคนี้เลยอะ

คงไม่หรอกคงไม่ เพราะแกก็พูดบ่อยอยู่นะ
ไปถามครูปีชาว่าครูปีชาเห็นข่าวนี้หรือยัง

ครูปีชาตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ

มันสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมครับ
แบบว่าไม่ได้เอาตังค์มาแต่เอาจริงอะไรอย่างนี้
ก็สามารถทำได้แต่ยังเป็นเรียกว่าการซื้อขายไม่เสร็จสิ้น

ก็คือการซื้อขายซื้อของก็ต้องจ่ายเงินเขา
แต่มันมีการสลักชื่อไว้หลังสลัก
คือถึงสลักชื่อไม่สลักชื่อในความรู้สึกของตัวเองนะ
เรียกว่ายังการซื้อขายยังไม่เสร็จสิ้น

ถ้าถ้าอย่างตัวครูเนี่ยครูเคยแบบนี้บ้างไหมครับ

สั่งจองปั๊บพอไปรับก็ต้องจ่ายเงินเขาเลย
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องลอตเตอรี่ค่ะครับ
แต่ข้อมูลของป้าภัยกับพี่รัฐเองก็ยังไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่เนอะ

ท่านผู้ชมครับเราถามไปยังอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยโคศก
คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

การไปรับเงินที่ถูกรางวัล

คือทางสำนักงานสลากจะจ่ายเงิน

ตามที่ระบุไว้ในด้านหลังเลยนะครับ

ข้อกอไก่เนี่ยเงินรางวัลจะจ่ายให้

คือตำรวจมาขออายัดเอาไว้
ก่อนที่จะมีผู้เอามาขึ้นเงิน
คนที่เขียนสลักหลังเนี่ย ในสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถือว่าอาจจะเป็นคนเคยที่จะสัมผัสสลากนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐ
บาลเนี่ยจะจ่ายเงินรางวัลให้กับคนที่นะครับ ถือสลากกินแบ่งรัฐบาลมาขึ้นเงินรางวัลกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ถือครองสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น

และเราต้องจ่ายเงินรางวัลให้นะครับ

สองเราจะตรวจสอบว่าหมายเลขนั้นเนี่ยนะครับ
เป็นหมายเลขที่ไม่ได้มีการแจ้งอายัดโดย

คือไม่ได้เป็นสลากที่มีปัญหา
ไม่ว่าจะทำตกหล่นสูญหาย

ถ้าไม่มีคำสั่งนะครับของศาล

เนี่ยเราจะจ่ายเงินรางวัล

ไม่ใช่ของปลอม สองไม่ได้ถูกอายัดใช่ค่ะ
ถูกแจ้งความอะไรนะฮะท่านผู้ชมครับ